กับบ้านนี้ค่ะเป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันไป
คู่รักสุดชิวนะคะคุณโทนี่คุณแก้วนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบก่อนหน้านี้นะคะเราได้เคยนำเสนอเรือนหอสุดชิวของเขาไปแล้วคุณผู้ชม
เป็นเพลิงย่าเพลิงบ้านอย่างนี้แหละค่ะ
ล่าสุดนะคะเราก็เลยได้วีดีโอคอลไปสอบถามเขานี่นะคะ

ใช่นะคะก็คือบ้านที่เขาแบบทำขึ้นมาเองเลยนะคะ
ขนต้นไม้ใบย่ามาจุดเจาะต่อเติมเองหมดเลยค่ะ
โดยโทนี่แก้วก็เปิดใจบอกว่าใช้เงินทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะเมื่อวานนี้เราวีดีโอคอลสอบถามไปหาตอนประมาณห้าโมงเย็น

สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะกำลังขุดดินอยู่ใส่เสื้อโค้งเนี่ยค่ะเก็บยงเก็บย่าอยู่นะคะ
ซึ่งแก้วโทนี่บอกว่านะคะช่วงเวลาที่โควิดทำให้งานทุกอย่างหยุดชะงักเนี่ยค่ะ
ก็มาปักหลักอยู่ที่นี่คุณผู้ชมอยู่แถวชานเมือง

ส่วนแพลนมีน้องคุณผู้ชมทั้งคู่บอกว่าตอนนี้นะคะก็ปล่อยธรรมชาติ

นี่บอกกับเราสงสัยเป็นที่แรกละมั้ง
บอกว่าเนี่ยเขาจะไปรับละครเรื่องใหม่
แล้วในเรื่องนี้เขาต้องมีลูกกันจริงด้วย

จังหวะโทรโทรมาตอนเรา
กำลังเนี่ย ขุดดิน กำลังเนี่ยขุดดินอยู่เลยให้ดู แปลงอยู่ กราบขออภัย

ขุดดินจริง ๆ ด้วย
เหมือนเราเราค่อยปลูกตั้งแต่ต้นที่มันเป็นต้นกล้าครับพี่
บทที่เราก็อยากลองดูเหมือนกันคือการการมีลูกอะไรอย่างเงี้ย

คือในบทนี้เราเราจะมีลูกด้วย

อันนี้คือแก้วเล่นด้วยเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย เล่นด้วยกัน

ยังค่ะยังค่ะยังไม่แพลนตรงนี้

ใช่แต่ตอนถามก็เหมือนยังลังเลอยู่นะ

แต่ว่าคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะมีลูกแล้วแน่นอนคุณพิตต้านพัทธลุงค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะโอ้โหเพื่อนดาราเยอะมาก
คุณพิต้ากับคุณอ๊อฟสามีคุณผู้ชมนี่อวดภาพว่าท้องสี่เดือนแล้วจ้า
เขาคบกันมานะคะประมาณ
หกปีแล้วก็แต่งกันอีกสามปีคือคบมายาวนานมากใช่ใช่นะคะ
ล่าสุดมีข่าวดีค่ะวีดีโอคอลสอบถามนางบอกว่านาง

บ้านอยู่ใกล้กันวุ้นเส้นวิธิภา เออดี

ก็เห็นหลายคนก็เริ่มถามแล้วก็เลย

ก็บอกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ

พอดีเขาอยู่บ้านใกล้บ้านไงก็นานแล้ว

คือคนรอบข้างวุ้น คนอื่นก็ดีใจก็ขอบคุณหลายๆคนที่แบบส่งเข้ามาใน ไอ จี เห็นหม
ดอ่านหมด Thank you มาก นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ
ส่วนลูกชายลูกสาวก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีเดี๋ยวเขามาเฉลยใกล้ๆ